คุณผู้ชมคะเมื่อวันอาทิตย์มันมีข่าวข่าวหนึ่ง
ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซา

แล้วมันมีกระดาษโน้ตคือเขียนเหมือนกับแบบจะฆ่าตัวตาย
จดหมายลาตายว่าขอให้ชีวิตนี้อยู่กับสายน้ำตรงนี้
และไม่ยอมอโหสิกรรมให้กับใคร
ซึ่งเป็นพี่สาวของเธอนะเขียนชื่อระบุไว้เลย
ใช่แล้วก็มีคนบอกด้วยนะว่าได้ยินเสียงเหมือนกับอะไรตกน้ำสักอย่าง
พอไปดูปุ๊บอ้าวไม่เจอผู้หญิงคนนี้แล้ว
แต่ว่าล่าสุดผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คือทักแชทมาบอกในเพจของไทยรัฐเลยนะคะ
เธอยังมีชีวิตอยู่นะคะแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
นี่เลยคุณผู้ชมตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซา
เขาได้รับแจ้งมาว่าเจอกระเป๋าต้องสงสัย
อยู่ที่ท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรที่ฉะเชิงเซา
เมื่อวันที่ หก มกราคมที่ผ่านมา
แล้วพอดูที่กระเป๋าก็มีเศษกระดาษเขียนข้อความ
เหมือนกับไม่อโหสิกรรมให้ผู้หญิงคนนึง
ซึ่งตอนนั้นน่าจะเป็นพี่สาวนะจากการที่อ่านข้อความค่ะ

คือสามเณรเห็นผู้หญิงคนนี้
เดินไปเดินมาอยู่ที่ท่าน้ำและมีลักษณะหน้าตาเศร้าสร้อย ใช่
จากนั้นคือสามเณรก็ไม่ได้สนใจนะ

แต่หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรมันตกน้ำ

ใช่แล้วก็ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเนี่ยนะคะ
เจอบัตรประชาชนของผู้หญิงคนหนึ่งก็คิดว่า

แล้วอาจจะมีการฆ่าตัวตายกระโดดน้ำตายไปแล้วหรือเปล่า
แต่ว่าล่าสุดนะคะพันธุ์ตำรวจโทสุพันธ์พลศักดิ์พลพัก
เป็นรองผู้กำกับการสอบสวนสพเมืองฉะเชิงเซาก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ร้อยเวรได้โทรศัพท์ติดต่อกับคุณพ่อของผู้หญิงคนนี้ได้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็แจ้งว่าตอนนี้ลูกสาวยังไม่ตายนะยังมีชีวิตอยู่
ซึ่งผู้หญิงคนนี้ค่ะผู้หญิงปริศนาคนนี้นะเขาติดต่อมาใน inbox ใน เฟซบุ๊ก ของไทยรัฐ
แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นข่าวที่วัดหลวงพ่อโสธรมีกระเป๋าอยู่ริมน้ำ
แล้วก็มีข้าวของต่างอยู่เนี่ยเป็นตัวเธอเองนั่นแหละ
แล้วเธอก็บอกกับทีมข่าวของเราด้วยนะตอนนั้นวินาทีนั้นเลยนะ
คิดจริงจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตายเพราะว่าเธอมีปัญหา กับน้องสาว
ย้ำนะคะว่าน้องสาวไม่ใช่พี่สาวนะ
เป็นน้องสาวแล้วใช่ไหม ใช่แล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องเลย
เหมือนกับข้อความที่เขียนเอาไว้แหละแล้วเมื่อวันอาทิตย์น่ะ
ก็ตัดสินใจจะกระโดดน้ำแล้ว
แต่ทีนี้แฟนของเธอเนี่ยเป็นคนที่โทรมาแล้วเตือนสติเธอ
ตอนนั้นเธอก็นั่งคิดอยู่ริมน้ำหลายรอบเลยนะ
แล้วก็ตัดสินใจจะกลับไปอยู่ที่วัดแห่งหนึ่ง
โดยที่ลืมไปเลยว่าวางกระเป๋าของเธอเอาไว้ริมน้ำ

แต่ยังไม่พร้อมที่จะเจอน้องสาว

แล้วก็บอกด้วยค่ะบอกว่าจะไม่ขอพบน้องสาวโดยเด็ดขาด
พร้อมทั้งฝากกราบขอโทษทางวัดหลวงพ่อโสธรด้วย
ที่ทำให้เดือดร้อนทำให้เป็นข่าวเป็นคราวมา
เจ้าหน้าที่มาเจอกระเป๋าเขียนจดหมายไว้แบบนี้